ส่วนช่วงแรกของเช้าสดใสมาดูเรื่องของเยาวชนกันหน่อยนะคะ

ซึ่งเอกอัครราชทูตที่ปรึกษาเบลเยี่ยมเป็นประธานพิธีปิด
สำหรับค่ายเยาวชนวัฒนธรรมและดนตรีไทยในเบลเยียมครั้งที่ สิบสี่ ค่ะ
เยาวชนไทยในเบลเยียมกำลังบรรเลงบรรเลงเพลงด้วยเครื่องดนตรีไทยหลายบทเพลงนะคะ

ค่ายเยาวชนวัฒนธรรมและดนตรีไทยในเบลเยียมครั้งที่ สิบสี่ ค่ะ

ใช่ค่ะโดยมีนายพรม เมธ พหล พลพยุหเสนา เดี๋ยวก่อน ดูก่อน แป๊บนึง
อัครราชทูตที่ปรึกษาสถานเอกอัครราชทูตณกรุงบรัสเซลส์เป็นประธานในพิธีปิดนะคะ
ที่ถือว่าค่ายนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากค่ะ
จากความร่วมมือของชุมชนไทยวัดไทยและสถานทูตไทยนะคะ
จัดเป็นครั้งที่สี่แล้วนะคะสำหรับค่ายนี้ค่ะ
สำหรับโครงการค่ายวัฒนธรรมและดนตรีไทย
มีวัตถุประสงค์อยากจะปลูกฝังจิตสำนึกด้านวัฒนธรรมดนตรีไทยและพุทธศาสนา
ให้กับลูกหลานคนไทยในต่างแดน
ถือว่าเป็นการปลูกฝังอัตลักษณ์ไทย
เพื่อให้เยาวชนไทยนั้นได้ซึมซับรากเง่าความเป็นไทยผ่านวัฒนธรรมและดนตรีนะคะ
เป็นกิจกรรมที่ช่วยกระตุ้นให้เยาวชนไทยเรียนรู้วัฒนธรรมดนตรีไทยและพุทธศาสนา
เป็นการสร้างจิตสำนึกที่ดีงาม
ให้เกิดขึ้นในหมู่เยาวชนไทยในต่างแดนได้เป็นอย่างดีค่ะ
อยู่ไกลบ้านแต่ว่าก็ยังได้สัมผัสวัฒนธรรมของความเป็นไทยนะคะ
ใช่ครับเวลาอยู่ไกลแบบนี้ได้ยินเสียงดนตรีไทย

นะครับแล้วก็อวดสายตาชาวโลกด้วยนะครับ